ชื่นชมที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะคะ
แล้วก็ไปดักรอเหมือนแบบไปล่อคนร้าย

เพราะว่าคนร้ายไปก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ที่ย่านนทบุรี
ตำรวจท่านนี้เนี่ยก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิง
นั่งคนเดียวเปลี่ยวอยู่ป้ายรถเมย์
สุดท้ายคนร้ายก็มาจริงแล้วก็จับตัวคนร้ายได้

ดาบตำรวจวิเวกน่ารักอะ เนาะคนส่งมา

คุณตำรวจน่ารักจังเลยตำรวจดี
มีเต็มเลย คือดาบตำรวจวิเวกก็บอก

ที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยไว้วางใจให้ผมแต่งตัวเป็นผู้หญิง แล้วก็
ไปล่อจับคนร้ายไปดูนะ
ค่าตากันอีกทีเนี่ยค่ะดาบตำรวจวิเวกกมลวิบูลย์ค่ะผู้บังคับ

นทบุรีก็เปิดใจเลยนะคะหลังจากปลอมตัวเป็นผู้หญิง
แล้วก็จับคนร้ายได้บอกเลยว่า

ความไว้วางใจที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ทำหน้าที่นี้ฟัง
ยงดาบตำรวจวิเวกกันหน่อยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันครับที่ผู้บังคับบัญชาเขาไว้วางใจนะครับ ให้ทำงานนี้นะฮะแต่ก็จะเป็นผู้ชายเหมือนเดิมนะฮะแต่จิตใจก็เป็นผู้ชายเหมือนเดิมครับ ให้ให้ทำให้ทำงาน ไม่แล้วทางครอบ
ครัว ภรรยาอ่าครอบครัวก็ไม่มีอะไรก็แค่พูดว่าอย่าลืมตัวเองนะว่าจะเป็นผู้ชายอยู่ แล้วลูกอะลูกมีแซวแซว พ่อไหม อืม ลูกก็ มีแซวตลอดนะฮะ
ใจไหมพี่ลูกลูกลูกคุยกับว่าไงมาภูมิใจว่าพ่อเป็นตำรวจ
อ่า ลูกก็ดูเฟซมาแต่ว่าพ่อมี ไลน์ไลค์มาเป็นแสนแล้วนะพ่อครับผม
ไม่แล้ววันที่จตวิเวกไปไปเข้าจุดเนี่ย ที่
เข้าไปอยู่คนเดียว มีมีความกลัวหรือว่ามี พวกสามล้อวินมอเตอร์ไซค์
เห็นว่าเราเป็นผู้หญิงคิดว่าเราเป็นผู้หญิงแบบกลางคืนหรือเปล่า
มายืนอย่างเงี้ยมีไหมมีบ้างไหม ก็มีครับมี วันก่อนก็มีจักรยานครับ
พวกเก็บของเก่านะครับปั่นจักรยานผ่านมาแล้วก็มองหน้าเรา
แล้วก็วนปั่นวนกลับมานะฮะแล้วก็จอดจักรยานแล้วก็เดินทำท่าจะเดินมาหาเรานะฮะ
ก็เลยเราก็รู้รู้แล้วว่าไม่ใช่เป้าหมายแน่ บังเอิญตอนนั้นมันคันคอนะไอ
มันก็เลยรีบปั่นจักรยานหนีเลยครับ
บังเอิญ แล้วไอแล้วรู้ว่าเป็นเสียงผู้ชาย
คุณตำรวจตั้งใจไอหรือเปล่า คุณผู้ชมดาบตำรวจวิเวกเนี่ยนะ
ที่ได้รับความไว้วางใจให้แต่งตัวเป็นผู้หญิงไปล่อจับคนร้ายที่ตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์หญิงสาว
เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเดียวที่ผิวขาว
เป็นคนเดียวที่ไม่มีขนหน้าแข้ง เวลาใส่กระโปรงเนี่ย
ไม่มีขนหน้า แข้ง ใช่ถ้ามีขนหน้าแข้งเดี๋ยวรู้ว่า ดูไม่ ออก
เป็นผู้ชายไม่ก็เป็น สาวประเภทสองผู้สื่อข่าวก็ถามนะว่า รู้ชัวร์
ดาบตำรวจวิเวกแล้วชุดเนี่ยอุปกรณ์การแต่งตัวเนี่ย
เอามาจากไหน ดาบตำรวจวิเวกบอกว่า ชุดที่ใส่เนี่ย
เอาของภรรยามา เอาของภรรยามาค่ะ ไซส์เดียวกันเหรอคะ
มีกระโปรงกระเป๋าเนี่ยเขาบอกว่าขโมยของภรรยามา
ใช้คำว่าขโมยเอาของภรรยามาค่ะลิปสติกขอหลานสาวมา
ส่วนวิกผมซื้อมาก็เลยเนี่ยมาแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
ก็ปลอมตัวไปล่อจับคนร้ายก็จับได้นะ
แต่ว่าไรหนวดยังเห็นอยู่นะ บอกว่าไม่ท้อ
ไม่เคยท้อค่ะยืนแล้วยืนอีกเนี่ยไม่เคยท้อ
คิดอยู่ในใจเลยว่าต้องจับให้ได้แล้ว สุดท้ายก็จับได้จริงๆอืม
พอหลังเป็นข่าวเนี่ยก็ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า
ภรรยากับลูกรู้สึกยังไงตัวเองก็บอกว่าภรรยากับลูก
หุ่นเขาแบบคือพอใส่ออกมาแล้วมันพราง
อย่างที่บอกขาไม่มีขนนะแค่มันได้จริงนะ
ใช่ภรรยาและลูกก็ภูมิใจ ค่ะ หัวเราะ อันนี้คือตัวจริงเห รอคะ

ว่าตอนเป็นผู้ชายตอนแบบเป็นตำรวจจริงเป็นยังไง

เคยปลอมตัวเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อมาแล้ว

ใส่ชุดพนักงานร้านสะดวกซื้อก็เคยทำมาแล้ว

เขาจบตำรวจภูทรภาคหนึ่งรุ่น

จ๊ะ จบปริญญาโทคณะรัฐประศาสนศาสตร์อืม

เนี่ยค่ะก็สุดท้ายน่ารักน่าชื่นชมนะคะ
น่าชื่นชมจริงนะคือเราเห็นแล้วรู้สึกว่า

เราก็ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วตำรวจบ้านเรา
ก็เห็นแต่งยูนิฟอร์มออกไปจับคนร้าย
ใช่ค่ะ นี่ไงแบบนี้เขาก็มี
แต่เขาแค่ไม่ได้เปิดเผยมากเดี๋ยวคนร้ายรู้ตัว
จริงถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูในเว็บของไทยรัฐนะคะ
จะเห็นหลายๆชุดเลยเขาแต่งตัวหลายชุด
ผู้หญิงที่พยายามไปดักจับคนร้ายให้ได้
ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่
เพราะว่านนทบุรีคือมีคนไปแจ้งความเยอะ
ว่าถูกคนร้ายไปชิงทรัพย์แล้วก็คนร้ายจะเน้นผู้หญิงไง
แล้วมันอันตรายสุดท้ายเนี่ยดาบตำรวจวิเวกเขาช่วยคนเอาไว้ได้
คนที่อาจจะตกเป็นเหยื่อในอนาคตก็รู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็ต้องขอบคุณตำรวจด้วยที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ